เกือบจะโดนสิบล้อเหยียบซะอย่างนั้นนะคะ

มีน่าล่ะมุมมองมันกดเหมือนมองมาจากรถสูง
เนี่ยมอเตอร์ไซค์เป็นงงเลยอะพยายามจะทรงตัวแต่ก็วิ่งแล้วก็ล้มอะ

ถ้าสิบล้อเบรกไม่ทันเนี่ยไม่อยากจะคิดเลยนะคะว่าจะรอดไม่รอด
คือมอเตอร์ไซค์เขาขี่มาเลนกลางดีแต่คุณผู้ชมมองทางซ้ายดีนะ
รถเก๋งอะพุ่งออกมาจากซอยไม่รู้ได้ดูทางขวาดูทางซ้ายกันบ้างหรือเปล่า
ขับพุ่งออกมาจากซอยเลยแล้วปาดจะเข้าที่กลับรถเลยค่ะ

ดูจังหวะนี้เนี่ย เก๋งปาดออกมาปุ๊บออกจากซอยปุ๊บปาดป๊าบเลยเห็นไหมคะ

คือซอยตรงกับที่ยูเทิร์นพอดีคุณคุณเกือบทำเขาตายแล้วเนี่ย
คุณเห็นหรือเปล่าเพจเจ๊ม้อยวีพลัสเป็นคนโพสต์คลิปนี้เอาไว้บอกเกือบแล้ว
เกือบโดนสิบล้อเหยียบเดชะบุญรถใหญ่เข้าเบรกทัน
ไม่งั้นเนี่ยไม่อยากจะคิดเลยแฮชแท็กแยกสวนสยามผู้บ่าวชัยภูมิ
กล้องหน้ารถเนี่ยบันทึกภาพเอาไว้แบบชัดเจนเขาบอกว่า
เสียงบีบแตรเนี่ยนะลั่นแบบแป้นยาวมาเลยนะคะ
เบรกกันตัวโก่งอะค่ะคือคนเข้ามาคอมเมนต์กันเยอะนะว่าโอ้โห
คุณออกจากซอยแบบนี้ไม่ได้นะแล้วคือเวลาที่ซอยของคุณมันตรงกับทางกลับรถแบบนี้
แล้วถนนมันสี่เลนขนาดนี้เนี่ยคุณไม่มีสิทธิ์ปาดมากลับรถเลยนะ
ทุกคนออกมาให้กำลังใจและชื่นชมพี่มอเตอร์ไซค์คนนี้บอก
หนึ่งคุณมีสติดีมากสองคุณโชคดีมากจริง
แล้วก็ต้องขอบคุณพี่คนรถใหญ่คือรถสิบล้อที่เป็นเจ้าของกล้องหน้ารถด้วยนะคะที่
เขาเบรกทันไม่อย่างนั้นนะเรื่องใหญ่จริงนะคะ
เอาเตือนกันหน่อยก็แล้วกันขับขี่ระมัดระวังกันด้วย
คุณอย่าคิดว่าไม่เป็นไรอย่าคิดว่านิดเดียว
อันนี้มันคือการมักง่ายนะ อืม โอ้โห เส้นยาแดงผ่าแปด